ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านนะครับที่จังหวัดตาก
เขาเจอกับ ดวงไฟประหลาดที่คาดว่าจะเป็นพระธาตุ นะฮะ ค่ะ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของการทำพิธีเททองหล่อแล้วก็วางศิลาเริก
นี่ฮะ เขาถ่ายภาพไว้ได้นะฮะ จะออกสีเขียวหน่อยนะครับ
เป็นพิธีเททองหล่อวางศิลาเริกพระเจ้าเก้าตื้อทันใจ
และพระศรีวิเชษมุณีนะฮะที่วัดชลประธานรังสรรค์หมู่สามตำบลสามเงา
อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ นี่ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายภาพเอาไว้นะครับ
ชาวบ้านที่ไปเห็นก็เห็นกันหลายคนนะครับ
มีคนหนึ่งที่ใช้มือถือบันทึกภาพเอาไว้ได้
เขาบอกว่าได้หลายภาพด้วยนะฮะแล้วก็ส่งต่อต่อกันนะครับ
จนมีการกล่าวขานกันไปนะฮะบางคนก็เอาไป ตีลงตีเลขอะไรก็ว่ากันไป
บางคนก็บอกว่าเป็นสุริมงคล บางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นพระธาตุแน่นะครับ
ผู้ที่บันทึกภาพดวงไฟประหลาดนี้ไว้ได้นะครับคือนางการซินียะเหมา
บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือเจ็ดกันยายนที่วัดชลประธานรังสรรค์มีพิธีเททองหล่อ
พระเจ้าเก้าตื้อแล้วก็พระศรีวิเชษมุณีวันนั้นเขาก็ไปทำบุญตามปกติ
ขณะที่ไปทำบุญก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งขณะที่กำลังถ่ายรูปก็ไปเห็นลำแสงบางอย่างพุ่งเข้ามาในกล้อง
พอมาเปิดดูครับพบภาพอย่างที่ท่านเห็นแล้วก็เอาเอาไปให้พระดูนะฮะพระท่านก็บอกว่านี่คือแสงของพระธาตุ
คือจะเป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะเนอะถ่ายรูปก็เก็บเก็บเก็บเก็บไว้พอเราตั้งกล้องขึ้นก็จะเหมือนแบบมีอะไรวิ่งวิ่ง
มาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็วิ่งไป แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้แล้วก็มาให้เขาดูกัน พระที่นั่งสองสามสี่สี่องค์หรือห้าองค์เขาก็บอกอะ เขาก็อยากได้มั่งอะไรเงี้ยบอกถ่ายให้เขามั่งเงี้ยเอาของมาไปถ่ายเงี้ย เราบอกว่าเออไม่แน่ใจว่า จะถ่ายอืม ให้ติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ มันก็เป็นแบบนี้ตลอดค่ะเนาะเวลาไปทำบุญ
ผู้ที่บันทึกภาพได้บอกว่าวันนั้นก็มีชาวบ้านเยอะนะครับที่มาฟังเทศแล้วก็เห็นแสงไฟสีเขียวนวลแบบนี้
ลอยโผล่ขึ้นมาจากใต้ฐานเจดีพระธาตุ แล้วก็ลอยขึ้นลงรอบบริเวณวัดตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ ก่อนจะหายไป ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีตอนนั้นบอกว่าไม่มีใครกล้าถามกันว่าคือแสงอะไรไม่มีใครกล้า อืม ค่ะ
ก็นั่งฟังเทศฟังธรรมอย่างเดียวบางคนก็เอามาตีเลขเด็ดตามความเชื่ออะไรก็ว่าไปบางคนก็ถ่ายไว้แบบนี้นะครับ
มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าเชื่อว่าไฟประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน
น่าจะเป็นพระธาตุ เพราะส่วนตัวก็เคยเห็นพระธาตุของจริงมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็มีลักษณะคล้ายกับ ที่ชาวบ้านบันทึกภาพได้ล่าสุดเมื่อ เจ็ด กันยายน
กำลังมีงานเดือนห้าค่ะ พ่อแม่ก็มางานเดือนห้าหมดเราอยู่บ้านยังสักทุ่มกว่าค่ะ ถ้าขนาดลูกมะพร้าวเนี่ยอืมเป็นเป็นงานประจำปีงานเดือนห้า
ลอยเหรอครับหรือยังไงเป็นแสง ลอยลอยลอยจากวัดไป
เป็นองค์แดงๆแล้วตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ๊ะไผ่ส่องไฟฉายหรือส่องหางลำแสง
ก็บ่มีเป็นองค์ลอยวนเข้ามาในหน้าต่างบ้าน
องค์จำลองรุ่นรุ่นสองที่บ้านเป็นรุ่นสองค่ะ แล้วกับภาพที่ปรากฏกับเหตุการณ์
เมื่อวันที่เจ็ดนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์มีความ ตรงวันที่เจ็ดนี้ครูไม่เห็น
จริงครูเห็นแต่ในภาพค่ะในภาพในโทรศัพท์ที่แชร์มา
แล้วรู้สึกไงบ้าง เชื่อค่ะ เพราะว่าเราเคยเห็นของแท้แล้วเนาะ
เนี่ยเหมือนกันเลยพระธาตุแน่แน่นะครับคือชาวบ้านหลายคน
ของแสงอะไรต่างเนี่ยแต่เอาภาพหลายมุมมาดู
ไม่ว่าจะเป็นมุมมืดมุมสว่างที่มีคนถ่ายได้ก็ยังเห็นเป็นสีแสงแบบเขียวนวลแบบเนี้ย
แสงไม่ลดลงเลยเนี่ย แสดงว่าจะต้องเป็นพระธาตุแน่ๆอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ค่ะ
ในย่านตะบนสามเงาอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะฮะ
นี่ครับบางคนก็ถ่ายได้ก็จะเป็น สีน้ำเงินบ้างสีแดงบ้างก็มีนะครับ
ก็ที่นี่ยังพิสูจน์ไม่ได้

แต่ก่อนหน้านี้เคยมีที่ศพปงที่พยาว
ค่ะที่เราเคยเล่าข่าวไปจำได้
อันนี้ก็ รอพิสูจน์ดูอีกทีก็แล้วกัน